คุณผู้ชมครับเตือนภัยสาวอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าคุณอาบน้ำอยู่แล้วห้องน้ำของคุณอาจจะไม่มิดชิดเท่าไห
มีช่องลมอะไรสังเกตดูให้ดีนะ
มีช่องมีรูมีอะไรต่างระวังนะครับ
เพราะว่าที่พิศนุโลกนะครับมีชายหนุ่มเข้าแจ้งความหลัง
ถูกคนร้ายย่องเข้าไปในหอพัก
แล้วทำไมรู้ไหมคุณถ่ายแฟนสาวของตัวเองในห้องน้ำ

ขณะที่คนร้ายย่องเข้าไปในหอพักแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ฉวยโอกาสใช้โทรศัพท์มือถือ

บังเอิญบังเอิญเงยหน้าขึ้นมาพอดีมองเห็น

ฟังเสียงของแฟนหนุ่มผู้เสียหายนะฮะ
มีมีชายนะครับต้องสงสัยนะครับเข้ามาที่หอพัก
เขาไม่รู้จุดประสงค์ว่าจะเข้ามาทำอะไรตอนแรก
ก็คือ สักพักนึงแฟนผมกำลังจะเข้าไปอาบน้ำ
ก็คือได้ยินแฟนเดินออกมาบอกว่ามีคนกำลังแอบถ่ายวิดีโออยู่ตรงช่องบังเก็ต
ก็เลยเดินบอกผมผมก็ออกไปเจอไปดูแล้วก็เจอเขา
แต่ก็เบื้องต้นก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นเขานะฮะ
ก็เลยปิดประตูหอแล้วก็เข้ามาดูกล้องวงจรปิด
ก็ทราบทราบชื่อนะฮะก็ก็คือทราบทราบชื่อเขาแล้วว่าเป็นใครแล้ว
คือรู้หน้ารู้ชื่อรู้เรียบร้อยแล้ว
แล้วใช่ไหมฮะว่าคดีนี้แฟนสาวของผู้ชายที่ถ่ายคลิป
แฟนสาวของผู้ชายที่ถ่ายคลิป เข้าใจไหมฮะ

คือแฟนของ คนที่ ไปแอบถ่ายอีกทีติดต่อมายังทางที่เราไปสัมภาษณ์มาสักครู่นี้ คือผู้ชายที่ ไปถ่ายเนี่ย
ใช่คือผู้ชายที่ถ่ายเขาก็มีแฟน
แฟนเขาก็รู้พฤติกรรมแล้วว่าตัวผู้ชายไปแอบถ่ายสาวคนอื่น
ก็เลยติดต่อฝั่งผู้เสียหายว่าจะเดินทางมาตกลงกันที่สพเมืองพิสุนโลก
แต่ถึงเวลานัดนะฮะก็ผู้กระทำผิดไม่ได้เดินทางมา
ตำรวจบอกว่าหลังจากนี้อาจขอหมายจับจากศาลเพื่อดำเนินการตามขั้นตอน
เพราะว่าหลักฐานชัดเจนให้คุณหอพักก็อันตราย
ถึงว่าทุกที่แหละที่เป็นห้องน้ำที่มีช่องระบายอากาศระบายลม
ทำไงดีคุณ ก็ทำไงได้มันต้องมีช่องระบายลม

แล้วแล้วจะปิดยังไงคือสูงเกินไป
คืออยู่ในตำแหน่งที่สูงมากเนอะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบอีกนะครับ
ผู้ชายคนนี้มีวัตถุประสงค์อะไรในการเข้ามาที่หอพักแห่งนี้